ในยุคที่การใช้โทรศัพท์มือถือนั้นเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่นะครับ
การใช้ชีวิตโดยไร้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ อาจจะเป็นเรื่องอึดอัดใจของใครหลายคนนะครับ
มีกฎเหล็กครับห้ามใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเด็ดขาด
พวกเขาจะอึดอัดใจหรือไม่และเป็นเพราะอะไร

มีประชากร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน
แต่การใช้ชีวิตของคนที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นในสหรัฐ
เพราะที่นี่ไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ
หรือแท็บเล็ตติดต่อกับเพื่อนหรือคนรักได้
ครอบคลุมพื้นที่กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านไร่
โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยทางวิทยาศาสตร์

มีความสูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร

กว้างใหญ่จนสามารถนำสนามฟุตบอลมาไว้ในจานรับสัญญาณได้
ทำให้มีประสิทธิภาพสูงในการตรวจจับคลื่นวิทยุ
และนับเป็นเทคโนโลยีที่มีความอ่อนไหวมากต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
โดยสามารถตรวจจับสัญญาณที่อยู่ห่างออกไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปีแสง
และสามารถตรวจจับพลังงานเล็กแม้แต่เกล็ดน้ำแข็งที่ตกกระทบพื้นได้
ด้วยเหตุนี้การใช้วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือหูฟังไร้สาย
อุปกรณ์ที่ใช้บลูทูธ เตาอบไมโครเวฟ ของเล่นที่ใช้รีโมท
และแม้แต่รีโมทที่ใช้เปิดประตูโรงรถก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้
เพราะจะเป็นการรบกวนการทำงานของกล้องโทรทัศน์ดังกล่าว
ภายในเมืองแห่งนี้จะมีรถคอยตรวจจับสัญญาณ
เพื่อคอยตรวจสอบคลื่นรบกวนอย่างเข้มงวดตลอดเวลา
อย่างไรก็ตามชาวบ้านที่นี่ไม่ได้ถูกตัดขาดจากการสื่อสารกับคนทั่วโลกอย่างที่คิด
เพราะยังสามารถเข้าอินเตอร์เน็ตได้จากการใช้สายเคเบิล
นอกจากนี้ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่ยังมีความสุขกับชีวิตแบบนี้
และไม่รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาขาดอะไร
หนุ่มคนนี้บอกว่าเขาไม่รู้สึกว่าชีวิตขาดอะไร
แม้จะไม่สามารถเข้าสู่โลกโซเชียลได้ในทันที
หรือไม่สามารถส่งข้อความไปหาเพื่อนๆได้
เพราะแค่เพียงเขาไปหาและพูดคุยกันหลังเลิกเรียนก็หมดปัญหาแล้ว
เช่นเดียวกับชายคนนี้ที่ระบุว่าการนัดเจอเพื่อนไม่ใช่เรื่องยาก
ก็แค่ไปเจอเมื่ออยากเจอและ
แม้พวกเขาจะไม่อยู่บ้าน ก็ลองออกตามหาสักพัก เดี๋ยวก็เจอ เพราะเมืองนี้ไม่ใช่เมืองใหญ่ ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ย้ำว่าพวกเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย

ถ้าหากคิดถึงกันก็ไปหาที่บ้านเพื่อพูดคุยจับมือกอดกัน

ดีกว่าการใช้โทรศัพท์ที่ไม่ได้มองตากันและใกล้ชิดกันแบบนี้